ทุกผู้ชมครับตามความคืบหน้าต่อกันหน่อย
พ่อค้ารับซื้อทุเรียนที่ถูกยิงเสียชีวิตที่บ้านเมื่อวานนี้

กล้องวงจรปิดเมื่อวานได้ยินเสียงปืนใช่ไหม

วันนี้เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ขณะที่ก่อนจะเกิดเหตุยิงกันนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของรถที่เข้ามาก่อเหตุนะฮะ

ค่ะ คือนี่ฮะ มันจะเห็นพฤติกรรมชัดเจนเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
กลุ่มที่ขับรถมาสองคันแล้วบุกเข้ามานี่นะฮะ
คือมาเจรจากันเกี่ยวเรื่องของเนี่ย
เรื่องคืนเรื่องเงินอะไรพวกนี้สุดท้ายเนี่ยยิงกันนะครับ

นายธนงศักดิ์นาคเกลี่ยวพ่อค้ารับซื้อทุเรียนวัยสามสิบเก้าปีนะครับ
บ้านอยู่ที่ตำบลคันทุลีอำเภอท่าชนะนะฮะ
วินาทีที่กลุ่มชายหญิงที่เป็นแก๊งเงินกู้เนี่ยเข้ามานะครับ

ก็มีคนหนึ่งชักปืนขึ้นมารัวยิงใส่นายธนงศักดิ์จนเสียชีวิตนะครับ
เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเมื่อวานนี้ครับ
โดยก่อนที่จะเกิดเหตุสิบนาทีเนี่ย

จะเห็น มีผู้ชายผู้หญิง นะ ที่นั่งกันมานะครับ
นี่แล้วก็เปิดประตูรถลงมานี่
นายธนวัฒน์นะฮะ อ่า
นายจิรศักดิ์นายพรชัยนะครับ
นี่แล้วมีผู้หญิงอีกอันนี้ชื่อแฟงนะฮะ
ซึ่งมันจะมีกระบะสีขาวอีกคันหนึ่งด้วยนะครับ
ที่เมื่อวานนี้ไปพลิกคว่ำตกร่องกลาง

แต่นี่เป็นภาพตอนที่ฟอร์จูเนอร์สีแดงคันนี้ขับเข้ามานะครับ

อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดของบ้านที่อยู่แถวนั้นนะครับ
ห่างจากบ้านผู้ตายแค่สองร้อยเมตรนี่เห็นไหมฮะ
รถกระบะ คันสีขาวที่ขับมาพร้อมกับ โตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีแดงนะครับ
แล้วรถก็ขับหนีไป
ตามถนนสายสี่สิบเอ็ดขาล่องใต้มุ่งหน้าจังหวัดตรัง
แล้วคันหนึ่งฮะกระบะคันสีขาวนะครับ
เสียหลักพุ่งตกร่องกลางถนนตรงนี้นะฮะ

แล้วเจอคนเจ็บหนึ่งคนคือนายจิรศักดิ์ทองเกลี้ยงอายุสามสิบแปดปี บาดเจ็บขาหักก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็ถูกอายัดตัวไว้แล้วนะครับ
จิรศักดิ์นี่บอกความจริงมากับเพื่อนอีกคนนึงแต่ว่าช่วงรถเสียหลักตกร่องกลางถนนเนี่ยเพื่อนหนีไป ทิ้งเขาที่บาดเจ็บเอาไว้ ตำรวจตรวจใน
รถเนี่ยเจอแมกกาซีนปืน เจอกระสุนเจอซองปืนนะฮะ รถเนี่ย ทะเบียนรถจังหวัดกระบี่นะฮะที่เป็นทะเบียนจริง
แต่รถคันนี้ติดทะเบียนปลอมติดทะเบียนจังหวัดสงขลา นายจิรศักดิ์นะฮะ บอกว่า เขาไปบ้านนายธนงศักดิ์คนตายจริง
แต่เขาไม่ได้ยิง เขาแค่ไปกับกลุ่มเพื่อนไปคุยเรื่องเงิน โดยก่อนเกิดเหตุผู้ตายเนี่ยชักปืนออกมาก่อนกลุ่มเพื่อนเขาก็เลยชักปืนออกมายิงใส่ไป
อันนี้คำกล่าวอ้างของนายจิรศักดิ์นะฮะหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ภรรยาญาติครอบครัวของนายธนงศักดิ์นะครับ ก็รับศพของนายธนงศักดิ์มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
ก็แน่นอนแล้วครับบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า ภรรยาของผู้ตายบอกกับเราว่า
กู้มาประมาณหนึ่งปีนะฮะ ซึ่งสามีเธอเนี่ย จ่ายตรงตลอดนะไม่เคยมีปัญหา
มันเพิ่งมีเดือนนี้นี่แหละที่หมุนเงินไม่ทัน
แก๊งเงินกู้แก๊งนี้ก็ตามมาทวงถึงบ้าน
มารอบนึงละเมื่อสิบสามกรกฎาคม
มาก่อนแล้วรอบนึงแล้วเมื่อวานก็มาอีก
โดยตอนที่มาเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ย ซ้อแฟงนะซ้อแฟงนี่เป็นแก๊งเงินกู้อะ
เคยมาพูดข่มขู่เอาชีวิตสามีเธอด้วย
จนสามีเธอต้องไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
เมื่อวานมาอีกนี่ซ้อแฟงพาพวกมาอีก มารถสองคันนะฮะ
แล้วทีนี้มันหนักข้อถึงขั้นยิงสามีเธอตาย
เธอบอกเธอหวาดกลัวมากเพราะว่าไอ้คนร้ายกลุ่มนี้เนี่ยยังไม่ถูกจับกลุ่ม

ก็กู้มาไว้ทำทุนซื้อทุเรียนด้วย ค่ะแล้วก็ ก็กู้มากู้มานานแล้วค่ะ
เขาไม่ได้ขาดส่งวันสุดท้ายที่ตายนี่แหละค่ะไม่ได้ส่ง
ก็อยากให้จับได้เร็วเพราะว่ารับไม่ได้
กลัวแล้วก็ห่วงความปลอดภัยของคนในบ้าน
เอาเป็นว่าตอนนี้สารอนุมัติหมายจับผู้ต้องหากลุ่มที่ก่อเหตุห้าคนนะครับ
มีนายจิรศักดิ์ทองเกลี้ยวนะฮะซึ่งถูกจับได้แล้วนะฮะที่รถคว่ำอะ อ่า ค่ะ
ขาหักไปไหนไม่รอดนี่นะฮะทองเกลี้ยงนะฮะ
มีนางสาววสินันต่างตาเพชรหรือซ้อแฟง ที่เป็นเจ้าหนี้นี่ฮะ
ซ้อแฟงมีนายพรชัยจีนเดิมนะสามีของซ้อแฟง
นายธนวัฒน์พลบุญและนายพัฒนภงแป้นชู
มีผู้ร่วมก่อเหตุอีกคนนึงนะฮะก็คือนางสาวแอร์เป็นแฟนของธนวัฒน์
กำลังสืบสวนหาความเชื่อมโยงทางคดี
ถ้าได้หลักฐานเพิ่มเติมเดี๋ยวก็จะออกหมายจับเพิ่มนะครับ
ตำรวจได้เบาะแสว่ากลุ่มผู้ต้องหาตอนนี้เนี่ย
เข้าไปในพื้นที่ทางจังหวัดตรังแล้วนะฮะ